ใช่เขาบอกแบบนี้ผู้ชายคนนี้เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอู๊ดคงเปลี่ยน
แล้วก็มีข้อความบอกว่าตำรวจสายตรวจสองพี่น้องทำร้ายประชาชน
นี่ค่ะแล้วก็บอกว่ามันเกินกว่าเหตุ
แต่ไม่ใช่ตำรวจทุกคนนะเฉพาะห้านายเมื่อคืนนี้
แล้วก็อธิบายประมาณว่า ผู้ชายคนนี้ไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ ครับ
ลืมหน้ากากอนามัย ร้านไม่ให้เข้าไม่ขายของให้
ก็เลยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงพนักงานร้านโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจมา ห้านายแล้วมารุมทำร้ายเขา แล้วจับยัดห้องขังที่โรงพักเลย
คุณผู้ชมคะคนเห็นโพสต์นี้ก็ตกใจนะ
ก็ตรวจสอบนะว่าโอ้โหตำรวจทำขนาดนี้เลยเหรอมันเกินไปไหม

มันมีคลิปตอนที่เขาถูกเจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวที่หน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ย

แต่นี่เป็นในสอนอแล้ว ในพื้นที่สอนอแล้ว
คลิปนี้เป็นคลิปเฉลยว่าที่หัวเขาปูดเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
คุณผู้ชมดูนะนี่ไง นี่ไง

แล้วคลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาเอาไปโพสต์เอาไว้

เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยตำรวจไม่ได้ทำร้ายคุณนี่
คุณเอาหัวไปโขกราวบันไดเองหรือเปล่า

แล้วคุณไปโพสต์ข้อความกล่าวหาตำรวจเนี่ยมันหมินประมาทนะ

กลายเป็นว่าพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
เฟซบุ๊กอู๊ดคงเปลี่ยนโดนทัวร์ลงเลยนะคะ

ชาวเน็ตก็ไปรุมต่อว่าจนปิดเฟซบุ๊กไปเลยอะค่ะ

วันนี้เราเลยส่งคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขทีมข่าวของเรา
ไปสอบถามเรื่องนี้กับทางตำรวจนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทก้องเกียรติตั้งกิติกุลรองผู้กำกับปราบปรามสภสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
พันตำรวจโทก้องเกียจก็เอาคลิปจากกล้องที่ติดอยู่ที่หมวก

แล้วก็เล่าให้ฟังค่ะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณตีสองครึ่ง

ตำรวจได้รับแจ้งจากพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ว่าผู้ชายคนนี้เมาแล้วก็จะมาทำร้ายร่างกาย
เพราะไม่พอใจที่พนักงานในร้าน
ไม่ยอมขายเหล้าให้แต่มันเป็นวันเลือกตั้งท้องถิ่นไงคะยี่สิบอะค่ะ

เขาก็มีเวลากำหนดเกินเที่ยงคืนถ้าจำไม่ผิดนะ

ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็นี่ค่ะ

นายอนุพงศ์คงเปลี่ยนหรือในอู๊ด
ก็พูดจาเหมือนเมาเลยอะไม่ยอมให้ตำรวจจับ

แล้วตำรวจบอกคุยอยู่นานเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
เมื่อตอนเที่ยงคืนเข้ามาทำร้ายร่างกายเด็กเซเว่น ผมมีคลิปครับ ทำร้ายร่างกายใครล่ะพี่

พี่โยนแค่ไหนเขาด่าเขายัง ก็ไม่มีครับพี่พี่ทำ มีอะไร
ผมอะเอาเตะทีอะอะ อะผมไปไปทำ ไปไปโรงพัก
ผมผิดอะไรอะ ก็นี่ไง ผมมียา
ตำรวจเลยบอกว่าตำรวจก็มีหลักฐาน
ตำรวจเลยบอกว่าตำรวจก็มีหลักฐาน
ตำรวจเลยบอกว่าตำรวจก็มีหลักฐาน

มีภาพเนี่ยแล้วภาพชัดมาก
แต่ในอู๊ดคนนี้โอ้โหอารวาสเวียง

ให้จับเนี่ยค่ะอันนี้เป็นภาพจังหวะที่พยายามจะจับกลุ่มในอู๊ดนะคะก็เนี่ย
วบตัวได้แบบนี้ ไม่ได้แบบโอ้โหตำรวจห้านายไปรุมทำร้าย

ใช่ค่ะเขาก็กดแล้วก็รวบตัวนะคะ

สุดท้ายพอรวบตัวได้ตามคลิปนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าก็พาไปโรงพักครับ
ก็จะเป็นภาพต่อเนื่องที่โรงพัก

เอาหน้าผากโขกราวบันไดที่เป็นราวเหล็ก

ภาพนี้เลยอยู่ดีคุยกับตำรวจไม่รู้คุยอะไรไม่ได้ยินเสียงนะแต่ปึ้ง
ปึ้ง นี่ค่ะอย่างนี้ค่ะ โอ้โห อ่า ผู้ต้องหาคนนี้ เข้าไปที่ร้านเซเว่นนะครับเซเว่นแล้วก็ไปหาซื้อเหล้า ซื้อเหล้าทั้งปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยวันเลือกตั้ง แล้วก็อีกอย่างเลยกำหนดเวลาเรื่องการจำหน่าย
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่พนักงาน
ก็ไม่ไม่จำหน่ายให้ไม่จำหน่ายให้ก็ไปเอ้ยอ้าโวยวายแล้วเข้าไปกระชาก
บีบคอจับคอเขย่านะครับ

ทางตำรวจเราในวิทยุก็แจ้งให้เจ้าที่ตำรวจไป

แล้วก็ท้าเจ้าที่ตำรวจถอดเครื่องแบบชกต่อยอะไร

ตัวใหญ่ก็มีการขัดขืนเรา
นะครับเราก็นำตัวมาโรงพักนะครับ
ทีมข่าวก็พยายามสอบถามในอู๊ดในอู๊ดไม่พร้อมให้ข้อมูล

สรุปในอู๊ดก็โดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายพนักงานร้านสะดวกซื้อนะคะ

จะแจ้งข้อหาเพิ่มเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ที่มีการโพสต์ข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะ

ก็เปลี่ยนเฟซบุ๊คไปเลยค่ะตอนนี้ทัวร์ลงไปแล้ว